หอนในที่นี้กำลังคิดอยู่ว่าตัวเองจะเล่าข่าวนี้ในมุมของหลอนแบบ
คิดเองเห็นภาพเองหรือหลอนแบบหลอนผีดี
เพราะอะไรรู้ไหมคุณป้าคนนี้เขาเหมือนกับกำลังคุยกับ

ตะโกนยืนด่ามองจ้องไปที่ชั้นสองของอาคารหลังหนึ่ง
ป้าไม่พอใจด้วยนะมีการเอาขวดเครื่องไปด้วย ลองดูค่ะครับ
ถ้าถ้าด่าพ่อใหญ่นี่ ต้องต้องมาอยู่หม้องนี้ ฮะ บอเฮ็ดจั่งซั้นก็คือแบบว่าหมายถึงอิหยังจั่ง ซี้นะ เออ อืม แมนแมนแมน คือ หยังเออคือหยังวะหรือว่าคิดว่าคิดว่าผู้หญิง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไหนอะไหนคนน่ะ เนี่ยแล้วคือชาวบ้านเขาแอบถ่ายไว้ไง ครับ
ว่าเอ๊ะเหมือนกับป้ามองขึ้นไปข้างบนที่ชั้นสอง
แล้วก็เหมือนกับตะโกนเนี่ยมีมีชี้มือขึ้นไปแล้วนะครับ
แล้วตะโกนคุยกับใครตรงนู้นคุณผู้ชมเห็นอะไรดำไหม
ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ดำเนี่ยมันคือเงาของอะไรกันแน่
ไม่รู้คุณป้าคุยกับใครคนถ่ายคลิปก็งงสงสัยเหมือนกัน
ชั้นสองไม่มีคนอยู่มานานแล้วจ้า
นี่ไงแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสี่ทุ่มค่ะคุณผู้ชม
คุณธีรโชธคุณธีรโชธก็เล่าให้ฟัง

นี่กลางวันนะคุณผู้ชมเห็นไหมไอ้ช่องที่สองนั่นน่ะ
มันคือ ตอนที่ ป้า กำลังมองไปแ ล้วก็เห็นว่าเหมือนกับมีเงาอะไรอยู่ตรงนั้นมีครับมีมี มีรถ แฝกด้วย แล้วห้องนี้เป็นห้องของลูกค้า
นี่พอเราถามนะเขาบอกว่าคุณป้าน่ะอายุประมาณสี่สิบห้าสิบอะ
แล้วป้าเนี่ยวันนั้นเดินมานะแล้วเหมือนกับเขาตะโกนโวยวายอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วก็มีการปลาขวดเบียร์ใส่ตรงนี้ด้วยค่ะ
ตอนปลาขวดเบียร์ใส่กระจกคือถ่ายไม่ทัน
แล้วเจ้าของคลิปบอกแบบนี้ ในมือมีขวดเบียร์อยู่
ค่ะ เจ้าของคลิปบอกว่าตอนนั้นน่ะนอนเล่นอยู่ในร้านได้ยินเสียงกระจกแตกมันดังขึ้นมาเลยนะ อืม
วิ่งออกมาดูก็งงสิเพราะเห็นป้าแกแล้วก็งงว่าป้าแกด่าใครอะ
หลังจากนั้นป้าก็เดินหนีไปแบบโมโหโมโห
นี่ร่องรอยหลังจากที่ปลาขวดไปแล้วนะคุณผู้ชม
ไปแจ้งความที่สภ.เมืองพัทยาจะให้ดำเนินคดีกับป้าตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ